พาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบนท้องถนน

เป็นคลิปที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นต้องลุ้น
ว่าชีวิตของเด็กนักเรียน
บนรถสองแถวรับส่งนักเรียน
จะรอดตายหรือไม่

รถสองแถวบรรทุก แล้ว ก็รับส่ง นักเรียน เด็ก นักเรียน
กำลังจะผ่านแยกแต่ไฟแดงแล้วนะ

ดูกันไปนะฮะ จังหวะนี้ค่ะ
จังหวะรอดชีวิตนะครับผู้นำคลิปมาโพสต์ก็คือคุณคาบรมสังคาริน
บอกว่าเพื่อต้องการให้ผู้ปกครองเด็กนักเรียนได้เห็นคลิป
จะได้รู้ว่าฝากชีวิตลูกหลานท่านไว้กับใคร
คนขับแย่มากครับที่เอาชีวิตเด็กไปเสี่ยงเช่นนี้
เห็นไฟแดงแล้วทำทีทำท่าเหมือนจะเบรก
แต่สุดท้ายอยู่ขับรถพุ่งฝ่าไฟแดงไป
และเกือบจะถูกรถบรรทุกที่มาทางซ้ายเนี่ย
เขาก็ออกมาตามไฟเขียวปกติชน
โชคดีมากนะครับที่รอดชีวิตกันมาได้นะครับ
ชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเมื่อเห็นคลิปนี้
แล้วก็บอกว่าตำรวจกบินบุรีควรตามตัวโชเฟอร์รถรับส่งนักเรียนคันนี้มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นะครับโอ้โห
แล้วคลิปนี้มาให้คุณผู้ชมตกออกตกใจกันนะ